เมื่อวานนี้นะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะก็ถือว่าเป็นการจับไปครบรอบหนึ่งเดือนของคุณแตงโมนิดานะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสุดอาลัยที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันหน่อย
ซึ่งจุดนี้เนี่ยค่ะเป็นจุดที่พบร่างคุณแตงโมนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นการครบรอบหนึ่งเดือนที่นักแสดงสาวจากไป
ซึ่งก็มีเพื่อนค่ะแฟนเดินทางมาวางดอกไม้ไว้อะไรกันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนสนิทค่ะพี่แอนนากับพี่พุดเดิ้ล
ก็ได้นำช่อดอกกุหลาบสีขาวฟ้ามาให้แตงโม
โดยแอนนาเนี่ยบอกว่าทุกวันเธอจะคอยอธิษฐานให้แตงโมไปอยู่บนสวรรค์อย่างมีความสุข
ได้ยิ้มแล้วก็มองลงมาเห็นว่ามีคนรักแตงโมมากมายขนาดไหน
ส่วนแอนนาเองก็จะสารต่อหลายเรื่องที่เพื่อนอยากทำ
ทางด้านศิลปินดาราที่เคยร่วมงานกับคุณแตงโมหลายคนนะ
ยังคงใจหายกับข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเธอ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามองย้อนกลับไปคุณผู้ชม

เป็นนักแสดงที่น่ารักแล้วก็มีความสามารถ
ทุกครั้งที่ผู้คนได้สัมผัสได้ร่วมงานเนี่ย

อย่างพี่ออนอนงเองนะคะได้เปิดใจถึงแตงโมกับเราด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่ออนกันหน่อยค่ะ

เราเชื่อว่าคนที่รักแตงโม

อยากจะให้ ไปสู่พบภูมิที่ดีอยากให้สงบสุขอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือด้วยความที่เขาเป็นตัวของตัวเขาเอง
แล้วเขาก็ไม่ได้มีอีโก้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเป็นคนเป็นนักแสดงที่แบบ

เป็นผู้หญิงที่แมนอะ
เป็นผู้หญิงที่แมนแล้วก็น่ารักกับทุกคนค่ะ นะคะ

ใช่นะคะเพราะว่านางเป็นคนตลกแตงโมเนี่ยค่ะ

โดมก็บอกกับเราว่าน้องโมเนี่ยนะเป็นคนที่น่ารัก
ห้าวลุยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิต
แล้วพี่โดมก็ชื่นชมในเรื่องคุณธรรมเกี่ยวกับความกระตันยู
และรักคุณพ่อที่สุดของหัวใจเลย

แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นพี่น้องกันจริง
เพราะว่าโมเนี่ย เขาเป็นแฟนเก่าของเพื่อนสนิทผม
แล้วก็เป็นคนที่มีความน่ารักมีความห้าวๆบอย
ไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงสักเท่าไหร่
ก็เป็นความทรงจำที่ดีที่ผมจะเก็บไว้
โมเป็นเด็กกระตันอยู่ครับเท่าที่ผมผมเห็นมาเนี่ยคืออะไรก็คือคุณพ่อ
ทำงานทุกอย่างก็เก็บเงินซื้อบ้านให้พ่อ ดูแลพ่ออย่างดี
อันนี้มันคือสัญลักษณ์ของคนดีคนที่มีความกระตันอยู่
ภาพจำที่ชัดเจนของแตงโมก็คือเป็นคนที่กระตันยูแล้วก็รักคุณพ่อมาก
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นคนที่มีความจริงใจถึงแม้ว่าบางทีจะโผงผางไปบ้าง
แต่มันก็เป็นสิ่งดีที่เพื่อนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
ค่ะคือตอนที่แตงโมมีชีวิตอยู่เขาจะมีเรื่องหนึ่งที่ติดอยู่ในใจ
บอกเพื่อนสนิทตลอดว่าคือแตงโมจะชอบคิดว่าไม่มีใครรักนาง
เนื่องจากอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเนื่องจากแบบกระแสบูลลี่ในโซเชียล
ต่างนานาก่อนหน้านี้ที่นางโดนนี่แหละค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดคุณผู้ชมคือจริงน่ะ
เราไม่อยากจะมาชื่นชมคนตอนที่ลารับไปแล้วนะคะ
แต่ว่าความดีงามของแตงโมเนี่ยรวมไปถึงความกระตันยูนี่สุดยอดจริงนะคะ
แล้วเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะนำเสนอในส่วนที่แบบว่าเป็นมุมดี
ให้คนได้นึกถึงแตงโมแบบในภาพที่สวยงามตลอดไปเลยนะคะ